แต่รายล่าสุดค่ะโทรหาตำรวจ
โทรมาบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจรอกันไปหรอมา
สุดท้ายพอตำรวจเฉลยว่าเขาเป็นตำรวจ
ตัดพ้อเลยค่ะ โถพี่วันนี้ยังหลอกใครไม่ได้เลยอะ ลองไปดูค่ะ ทำไม

อยู่ที่สพรัฐนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
ผม ตอนนี้คุณมาที่สพแล้วนะครับ
ไม่ครับผมทำงานอยู่ที่นี่ครับ
ผมอยู่งานสอบสวนสพรัฐนบุรีเนี่ยครับ

ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย อันนี้ตำรวจจริงหรือเปล่าครับ น่าจะน่าจะไม่จริงมั้งครับผม ไป search ดูครับ
ชื่อทนงถวยคงควรคอย ทนงทนงถวยคงควรคอยครับ
ชื่อชื่ออะไรนะ มีคนจะได้รับ วางสายเหรอ
นี่ค่ะเห็นไหม ยังไม่ได้สักคนเลยอะ วันนี้โอ้โห

ตกลงพี่ธนงทวยมีตัวตนจริงๆไหมก่อนโอ้โห
ทำไมพูดเก่งพี่พูดไม่ได้แล้วพี่ไม่กล้าพูด
พี่พี่ดีใจมากที่ข่าวนี้พี่ไม่ได้อ่าน

เรื่องนี้ยังไงต่อ เออ อ่าเรื่องนี้เอาเรื่องนี้ก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอรู้ว่าเป็นโทรเอ่อโทรหาตำรวจ ก็เล เออ

เมื่อกี้ที่เป็นเสียงได้ยินเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
คือตอนแรกเป็นผู้หญิงโทรมาหาตำรวจบอกว่า

เป็นร้อยเวรสพเมืองชนบุรีนะคะ

อย่างนู้นอย่างนี้คุณจะแจ้งความด้วยตนเองก็ได้
ไม่สะดวกก็แจ้งความผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ
สุดท้ายคนที่รับสายผู้ชายเสื้อแดง
ก็เลยบอกว่าผมเป็นตำรวจ

อยู่ที่สพรัฐนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ

เป็นตำรวจผมเช็คแล้วไม่มีชื่อคุณอยู่ในสาระบบ
ตกลงคุณเป็นตำรวจที่ไหนยังไงกันแน่คุณตัวจริงหรือเปล่า

คุณตำรวจตัวจริงเลยถามกลับไปว่าได้กี่คนแล้วล่ะวันนี้

จนเพื่อนตำรวจอีกคนที่อยู่ในที่อยู่ในสถานีเดียวกัน
ก็เลยแกล้งแซวบอกบอกเขาไปสิว่าชื่อธนงถวย

เท่านั้นแหละแก๊งคอลเซนเตอร์ก็เลยต้องตัดใจนะ

ล่าสุดทีมข่าวเราไปสพรัฐนบุรีไปเจอ
คุณตำรวจคนนี้ค่ะสิบตำรวจโทวรวุฒิสุทธิธรรมนะคะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
ปฏิบัติหน้าที่ธุรการคดีกลุ่มงานสอบสวน
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบห้าเมื่อวานนี้
โทรมาบอกว่าโทรมาจากกองบังคับการตำรวจจราจรเลย
เพราะว่าตัวของพี่ตำรวจคนนี้

อืม ฮะ ตำรวจขับรถฝ่าด่านตรวจเอาสิ
สิบตำรวจโทวรวุฒิเลยบอกว่าผมไม่ได้ฝ่าด่านตรวจ

เลยอ่านไหนลองแกล้งคุยหน่อยสิอยากจะรู้ความจริง คือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าการที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาแอบอ้างเป็นตำรวจเนี่ยทำให้ตอนนี้ตำรวจจริงๆเขาทำงานยากมาก เวลาโทรไปติดตามคดีแบบจริงๆที่เป็นตัวจริงอะ ครับ อืม
คนไม่เชื่อบางคนด่าตำรวจกลับอีก
เป็นตำรวจก็ทำงานลำบากไปอีกค่ะ
ย้ำแบบนี้ ประชาชนนะ
ถ้าคุณจะแจ้งความคุณต้องไปแจ้งความด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ

จะมีการแจ้งความเรื่องเอกสารหายเท่านั้น
แจ้งผ่านไลน์ไม่ได้แจ้งผ่านที่มันใช้อินเตอร์เน็ตต่าง
ไม่ได้นะคะต้องไปด้วยตัวเองเท่านั้น
ฝากประชาชนอย่าหลงเชื่อและที่สำคัญที่สุด
ข้อมูลส่วนตัวชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชน

ตรวจสอบจนแน่ใจจริงว่าเขาคือตำรวจ
ทางที่ดีไป เจอโรงพักง่ายที่สุด ฟังพี่เขาเตือนนะคะ ครับ เป็นภัยต่อสังคมมากเลยนะครับ ซึ่งเมื่อมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์แกล้งหลอกประชาชนว่าเป็นตำรวจ ทีนี้ยิ่งเพิ่มความ เพิ่มความน่าเชื่อถือให้ประชาชนหลงเชื่อครับผม แล้วก็ผลเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเป็นตำรวจ
เวลาตำรวจจริงโทรไปติดต่อราชการกับประชาชน หรือโทรไปติดตามหมายติดตามอะไรต่างๆ ก็โดนประชาชนหาว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มีครับผมฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับผม
ก็คืออย่าโอนเงินเด็ดขาดนะครับผม ถ้าหากมีการพูดหลอกล่อให้เราเชื่อให้เราโอนเงินก็คือห้ามโอนเด็ดขาดครับ อะฟังเพลงของรัฐบาลไว้นะ
อย่าโอนอย่าโอน อ่าเปิดเข้าไปฟังแล้วเหมือนกันก็มีท่าด้วยใช่ไหม อย่าโอนอย่าโอน ใช่ นะคะ